สวัสดีครับ ยังไม่ได้เปลี่ยนนามสกุลนะครับ

รู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานสภาพอากาศให้ทุกคนได้ติดตามกันอาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์
ใครจะซักผ้าล้างรถฟังดีนะครับ
เพราะว่ามีสถานการณ์ความแปรปวนสภาพอากาศที่จะต้องจับตาและแน่นอนส่งผลต่อหลายจุดหลายพื้นที่ทั่วไทยนะครับ
ตั้งแต่บริเวณพื้นที่ภาคเหนือไล่ลงมาจนถึงบริเวณพื้นที่ภาคใต้
เป็นอย่างไรจุดไหนต้องระวังเป็นพิเศษปัจจัยสาเหตุเกิดจากอะไรเดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับ
คุณผู้ชมครับอย่างที่ได้เจอกันนะครับในช่วงวันหยุดที่ผ่านมาหลายคนไปท่องเที่ยว
ในช่วงกลางวันอากาศค่อนข้างที่จะร้อนและที่สำคัญร้อนอบอ้าวด้วยนะครับ
ก็เป็นผลพวงมาจากตอนนี้มีความชื้นนะครับจากกระแสลมทางทิศใต้เนี่ยนะครับ
อบมาจากบริเวณทะเลอ่าวไทยพัดเข้ามาปกคลุมในบริเวณพื้นที่ภาคกลาง
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่างกรุงเทพมหานครครับ
จึงทำให้อากาศค่อนข้างที่จะร้อนอบอ้าวเลยทีเดียวโดยเฉพาะตั้งแต่ช่วงสี่โมงเย็นเป็นต้นไปครับ
จะเป็นช่วงที่กระแสลมนั้นค่อนข้างแรงก็จะทำให้ช่วงเวลาดังกล่าวอากาศค่อนข้างที่จะร้อนอบอ้าวเป็นพิเศษครับ
แต่ว่าในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาก็มีการก่อตัวของพายุหนึ่งลูกนะครับ
แม้ว่าตอนนี้จะสลายไปแล้วแต่ก็ถือว่าเป็นหนึ่งปัจจัยสำคัญครับที่นำเอาความชื้นเข้ามาเพิ่มเติมครับ
และความชื้นเหล่านี้ก็มีโอกาสที่จะกลายเป็นกลุ่มฝนกระจายตัวหลายจุดหลายพื้นที่นะครับ
วันนี้เนี่ยนะครับภาพรวมดูสีเขียวดีๆนะครับก็จะมีการกระจายตัวแถวบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่างกรุงเทพมหานครภาคตะวันออก
รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคใต้กรุงเทพก็จะมีโอกาสตกประมาณช่วงบ่ายๆเป็นต้นไปนะครับ
ใครที่จะทำกิจกรรมในช่วงดังกล่าวก็อาจจะต้องดูฟ้าดูฝนเป็นพิเศษ แล้วก็ฝนที่ตกมานั้นเป็นฝนที่ตกมาหลังจากที่เกิดสถานการณ์หมอกควันนะครับ
ก็มีโอกาสที่จะเป็นฝนกรดนะครับโดนแล้วอาจจะแสบคันกันได้
ทีนี้เดี๋ยวมาดูในช่วงวันพรุ่งนี้นะครับจะสังเกตว่ามีกลุ่มฝนสีเขียวก่อตัวขึ้นกลุ่มใหญ่ละทีเดียวนะครับ
ในบริเวณพื้นที่ตอนบนจนถึงตอนกลางนะครับแล้วก็เป็นแบบนี้ต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสอง นะครับใน
เน้นบริเวณพื้นที่ตอนบนถึงตอนล่างปีกตะวันตกนะครับอาจจะต้องเพิ่มความระมัดระวังเป็นพิเศษ
หลังจากกลุ่มฝนกลุ่มนี้หมดไปเนี่ยนะครับจะสังเกตว่าบริเวณทางตอนบนจะมีสีน้ำเงินน้ำเงินฟ้าๆเนี่ยนะครับ
ไล่ตามลงมานี่คือความเย็นนะครับที่ไล่กลุ่มฝนมาจากบริเวณทางตอนบนก็
คาดการณ์ว่า ตั้งแต่ตอนบนของประเทศไทยในพื้นที่ภาคเหนือลงมาจนถึงภาคใต้เนี่ยนะครับ
ก็มีโอกาสที่จะเจอกับฝนต่อเนื่องไปจนถึงสุดสัปดาห
หลังจากนั้นช่วงสุดสัปดาห์ก็จะมีอากาศเย็นตามมา
แต่ก็มาลุ้นกันอีกทีนึงนะครับว่าจะหนาวเย็นมากน้อยแค่ไหน
แต่ว่าฝนที่ตกมาในครั้งนี้น่าจับตานะครับเพราะว่าเป็นฝนจากคลื่นกระแสลม
อาจจะทำให้เกิดลักษณะของความแปรปวนสภาพอากาศนะครับ
ทำให้เกิดฝนฟ้าขนองฟ้าร้องฟ้าผ่าบางจุด
ถ้าหากอากาศร้อนอบอ้าวเยอะอาจจะมีลูกเห็บตกได้
ยังไงก็ตรวจสอบสภาพอากาศอย่างต่อเนื่องในระยะนี้ด้วยนะครับ
และนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวครับ
ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ